จะพาคุณผู้ชมไปดูหนอนหนอนชิเมโจตัส
หนอน หนอนชา เขียวเหรอ ที่เป็นชุดไทย เออก็ต้อง เขียวๆอะเด็ก อะ ใช่ ปกติมันจะเป็นสีเขียว แต่ หนอนตัวนี้แปลกสีชมพู ค่ะ
บอกว่าอย่ากินสีชมพูอย่ากินสีชมพู

แลมองหน้ามองหน้าบอกไม่ฟัง
ให้ฟัง สีชมพูสดใสเลยทีเดียวเชียวล่ะ
นี่มันไอ้นอนสีชม
ฮูแทมแทมแทม เออพวกคุณนี่ฟังเพลงเดียวกันมานะเนี่ย นี่
หนอนสีชมพูสดใสขนาดนี้เคยเห็นที่ไหนมาก่อนหรือไม่

ได้โพสต์คลิปน้องหนอนแก้วก็คือตัวอ่อนของผีเสื้อนั่นแหละ
เป็นนอนผีเสื้อปกติมันจะเป็นสีเขียวอะเนาะ
แต่ตัวนี้เป็นสีชมพูแบบบาร์บี้เกิล อ้วนกลมน่ารัก บาร์บี้เกิล
ว่าไปว่ากันว่ามันสีชมพูเพราะมันกินน่าจะเป็นใบบอนไหม
เขาว่ากันว่ากินไอ้ใบสีชมพูนั่นแน่
มันไปกินโซนสีชมพูมันก็เลยออกมาเป็นสีชมพูนั่นเอง
อาจจะแบบปรับตัวให้ตัวมันเป็นสีชมพูให้เป็นพลางตัวไง
คือหนอนเวลามันกินใบไม้มันก็จะต้องทำตัวให้กลมกลืน
นึกออกไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ตรงใบไหน
แล้วถ้ามันเคี้ยวออกมาอย่างนี้คนเห็นเลยว่าหนอน
แล้วมันก็จะเป็นมันก็จะถูก ถูกนกหรือว่าถูกล่า

เออนะแต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วก็น่ารักดีเหมือนกัน
ก็มาให้ดูกัน จ้า ไม่น่ารักนะถ้าเกิดคนเลี้ยงต้นไม้อะ
ไม่น่ารักนะกินไปคือตื่นมาหมดเลย

เหลือกั้งกับหนอนนะ ดูดิ ถือว่าทำบุญเอาไม่เป็นไร